คุณผู้ชมคะและหลังจากเสร็จสิ้นพิธี
ในวันนี้นะคะวันรุ่งขึ้นก็จะมีพิธีทำบุญอัฐิ

ซึ่งก็เป็นไปตามที่ระบุไว้ในพินัยกรรมของท่าน
ขบวนจะออกจากจังหวัดขอนแก่นตั้งแต่เช้านะคะ
แล้วก็จะไปที่จังหวัดหนองคายเดี๋ยวเราติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ เช้าวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะมีพิธีทำบุญอัฐิครูใหญ่และครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ และมอบอัฐิให้แก่ญาติครูใหญ่ จากนั้นจะเดินทางไปจังหวัดหนองคาย ตามกำ
หนดการขบวนเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณจะเดินทางมาถึงลานท่าเรือหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงหรือนรข.หนองคายในเวลาประมาณ สิบนาฬิกา
โดยจะถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรก่อน
แล้วจึงจะนำหีบเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณลงเรือลหนึ่ง
ซึ่งมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สี่รูป ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น และเจ้าหน้าที่อื่นๆ รวมไม่เกิน สิบห้า คน
จากนั้นเคลื่อนขบวนเรือทวนน้ำไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาว
โดยมีเรือเจ้าท่านำเรือลอหนึ่งหก
ตามด้วยเรือตำรวจน้ำและเรือของเอกชน
ระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร ใช้ความเร็วประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพื่อให้ประชาชนสองฝั่งไทยลาวได้มีโอกาสกราบไหว้
แล้วจึงหันเรือกลับไปประกอบพิธีลอยอังคารบริเวณพระธาตุกลางน้ำ
เมื่อถึงจุดที่กำหนดให้เรือวนทวนเข็มนาฬิการอบพระธาตุกลางน้ำสามรอบ
ทำพิธีโปรยเถ้าอัฐิทั้งหมด คาดว่าจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที
วัฒนธรรมจังหวัดน้องคายขอความร่วมมือประชาชนที่จะเข้าร่วมกราบไหว้เท่าอัฐิหลวงพ่อคูณ
แต่งกายโทนสีขาว ชุดสุภาพ สำรวม และไม่เข้าใกล้แท่นวางกล่องบรรจุอัฐิมากเกินไป
และระหว่างประกอบพิธีขอให้ประชาชนร่วมอธิษฐานจิต
เพื่อน้อมส่งหลวงพ่อคูณในวาระสุดท้าย